ยากาศการชุมนุมเมื่อวานนี้สองจุดหลักๆนะคะก็คือกรณีของคุณณัฐวุฒิกับของแก
คุณไฮโซลูกนัดมาแล้วก็บอกกรลายจุดคุณสมบัติบุญงามอนงแล้วก็คุณเต้นณัฐวุฒิใสเกลือ
จุดที่เขารวมตัวเนี่ยก็คือแยกเกษตรนวมินตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
บ่ายสองโมงเห็นไหมก็มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถยนต์แบบนี้มีธงสีแดงด้วย
หลังจากนั้นไม่นานก็นี่ค่ะ
คุณเต้นประกาศเลยนะคะว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นคาร์ม็อบ
ครั้งสุดท้ายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ประชุมต่อเออไม่ใช่
ไม่ชุมนุมต่อแล้วนะจะเป็นคาร์มอบครั้งสุดท้าย
แล้วเดี๋ยววันที่สองกันยายนนะคะไปเจอกันที่ บี ที เอส อโศก
จะเป็นการชุมนุมใหญ่ที่สุดในรอบเจ็ดปีเพื่อขับไล่
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะคุณเต้นประกาศค่ะ
ว่าการชุมนุมเนี่ยคือไม่บวกไม่ปะทะไม่ลดละ
การไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแล้วนี่ค่ะตลอดระยะข้างทางนะคะ
ที่ขบวนของม็อบเคลื่อนไปเนี่ยก็มีประชาชนออกมาชูสามนิ้วบ้างนะคะ
แล้วก็มีการติดสติ๊กเกอร์เพื่อขับไล่พลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
คุณเต้นบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจับตาการเมืองอย่ากระพริบ
เพราะเขาจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกันใช่ไหมคะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
เรื่อยไปจนถึงสามกันยายนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนัดกันอีกครั้ง
สองกันยายนนะคะที่จะลงถนน ลงถนนแล้วครั้งนี้จะเป็นการลงถนนที่ใหญ่มากนะคะ
และที่สำคัญอาจจะยืดเยื้อด้วยอาจจะยืดเยื้อด้วยนะคะ
คุณนัทธวุฒิบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นคาร์มอบครั้งสุดท้าย
เพราะต่อจากนี้จะสำแดงความเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน
นัดชุมนุมใหญ่สองกันยายนกลางแยกอโศกจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกไป
และถ้าในสภายังโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีก
ประชาชนจะโหวตไล่นายกทุกวันไม่มีเวลาให้พลเอกประยุทธ์อีกต่อไปค่ะ
ครับ พอแดดร่มลมตกปั๊บสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
ก็มีความเคลื่อนไหวขึ้นมาเพราะว่ากลุ่มทะลุแก๊สนะฮะ
โอ้โหเมื่อวานนี้เขาบอกว่าได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ย
เป็นรอบเป็นรอบไปนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คอนเทนเนอร์กลับมาอีกแล้วหลังจากหายไปช่วงหนึ่ง
ทะลุแก๊สครับทยอยเข้าพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง
ตั้งแต่สี่โมงเย็นครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเยาวชนนะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มที่ปักหลักอยู่บริเวณโดยรอบแล้วก็มีกลุ่มที่บีบแต่รถขี่วนไปวนมาอยู่
แถวนั้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่เอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งทำแนวอีกแล้ว
บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก่อนถึงโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับปลาประทัดยักษ์แล้วก็สิ่งของข้ามนะฮะ
ไปใส่หลังตู้อะนะครับเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเตือนไปเลย
ระยะอย่าทำให้หยุดนะแล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาครับ
กระสุนยางและรถจีโน่เนี่ยนะฮะฉีดน้ำผสมน้ำสีม่วงเนี่ย
ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เปิดคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับ
แล้วแต่เป็นแนวหน้าของกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ก็ตอบโต้ด้วยประทัดและระเบิดขวดแล้วก็พลุไฟเป็นระยะระยะ
กลับไปกลับมาอยู่แบบนี้แล้วนี่พอค่ำหน่อยแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ลุกไล่นะฮะผู้ชุมนุมแตกกระจายนะครับ
หนีไปที่ฝั่งแฟลต์ดินแดงบ้างนี่ไปแล้วหนีแล้ว

แถลงสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคาร์ม็อบนะ
ก็บอกไปอย่างที่น้องปุ้ยบอกโอเคก็ชุมนุมกันโดยสงบดี
ไม่มีความรุนแรงแต่ทะลุแก๊สนี่สิ
ใช้ทั้งประทัดพลุไฟยิงใส่เจ้าหน้าที่
คือตำรวจก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็กรณีมีภาพเผยแพร่ว่าผู้ชุมนุม
เอาปืนมาร่วมชุมนุมด้วยเดี๋ยวจะเร่งพิสูจน์
แล้วก็ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี

สนดังเลิ้งเนี่ยไปจับ คือจับคนห้าคน

เขามีระเบิดแสวงเครื่องสิบหกลูกครับ
ระเบิดปิงปองเก้าลูกระเบิดขวดอีก
ลูกแก้วลูกหินหนังสติ๊กพร้อม

แล้วก็ไปเข้าค้นอพาร์ทเมนต์ที่ย่านห้วยขวางครับ

มีระเบิดปิงปองร้อยลูกประทัดยักษ์ห้าสิบหกอัน
แล้วก็พลุไฟพลุควัน สี่สิบสี่ ลูกด้วยกันครับ
นี่คือตำรวจเขาแถลงสถานการณ์การชุมนุมออกมาฮะ
มีเหตุระทึกระหว่างที่ม็อบทะลุแก๊สเขาชุมนุม
ปรากฏว่ามีหนุ่มคนนึงหัวเกลียนเข้ามา

จากนั้นมาผู้ชุมนุมก็หันไปมองเฮ้ยมันดูทำแม่งทำแม่ง
มาดูแปลกครับถามถ่ายแล้วไม่ตอบชัดเจน
จากนั้นมาเจอตุ๊บตับฮะตุ๊บตับขนาดไหน

โอ้โหเหตุนี้นะเกิดประมาณสักหกโมงครึ่ง

คือมีคนนึงเนี่ยเขาแต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ
โดยเฉพาะศีรษะเป็นนุ่มผมเกลียน

เขาก็หันไปมองมองซ้ายมองขวาคนอื่นเป็นวัยรุ่นเห็นไหม
คนนี้เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าเด็กวัยรุ่นทั่วไป

เขาไม่โชว์เขาไม่ยอมโชว์ฮะ
ใดทั้งสิ้นสุดท้ายแล้วกลุ่มม็อบทะลุแก๊ส
อยู่โซนนี้เขาก็เลยเข้ามาตุ๊บตับตุ๊บตับ
เพราะเข้าใจว่าหนุ่มคนนี้หัวเกลียนมาถ่ายภาพ
เก็บไว้เอาไปเป็นหลักฐานในการแจ้งจับกลุ่ม ในภายหลังฮะ
และที่หนุ่มคนนี้พยายามยกมือไหว้ขอโทษแล้ว
แล้วมีมวลชนคนอื่นพยายามจะพาพี่คนนี้
ออกไปจากจุดที่มีการตุ๊บตับตุ๊บตับออกไปได้ส่วนหนึ่ง
กลุ่มนั้นตามมาตุ๊บตับตุ๊บตับรอบสอง
แต่รอบสองเนี่ยรุนแรงเหลือเกินแรงขนาดไหน
เลือดตกยางออกหัวแตกหน้าแหกฟันกระเด็น
รับและนำออกไปจากจุดเกิดเหตุฮะ
สรุปเอาใหม่สรุปเลือดสาดขนาดไหน
นำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎไปเรียบร้อยแล้ว

และตามรายงานเหมือนว่าไม่ใช่ตำรวจด้วยนะ
เป็นเจ้าหน้าที่สีกากีสีเขียวเขียว
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่จากฝ่ายทหารด้วยนะครับ
แต่ว่าอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ระหว่างการชุมนุมของกลุ่มม็อบทะลุแก๊สครับ